หลายจุดหลายพื้นที่อากาศเริ่มเย็นลง
โดยเฉพาะบริเวณทางตอนบนของประเทศไทยนะครับ

เริ่มมีการกระจายตัวไปยังจุดอื่น
เฉพาะในบริเวณพื้นที่ภาคกลางตอนล่างภาคตะวันออก

สถานการณ์หมอกก็คือพื้นที่ภาคเหนือนะครับ

อาจจะเป็นอุปสรรคบ้างในบางพื้นที่นะครับ

เป็นผลพวงมาจากกระแสลมที่มีการพัดปกคลุมลงมาเมืองไทยของเรา
กระแสลมจากทิศตะวันตก
ก็คือเป็นกระแสลมที่มีความเร็วนะครับ

ก็คือเป็นกระแสลมจากทิศตะวันออกเฉียงเหนือก็เป็นกระแสลมเย็นนะครับ
หอบเอาความเย็นเข้ามาปกครุมเมืองไทยของเรา
สองอย่างนี้จึงทำให้กลุ่มก้อนเมฆหายไปค่อนข้างเยอะนะครับ

ท้องฟ้าในตอนกลางวันก็จะปลอดโปร่งมากยิ่งขึ้นนะครับ
ใครที่จะออกทำกิจกรรมกลางแจ้งคงต้องระวังเรื่องของแสงแดดแสงยูวีกันด้วย
ส่วนนี้คือกลุ่มฝนนะครับที่เกิดจากการก่อตัวของกระแสลม
ที่มีการหมุนวนแถวบริเวณอ่าวตังเกียร์ตรงนี้นะครับ
หลังจากนี้ก็จะค่อยมีการพัฒนาแล้วก็มีการเคลื่อนที่เข้าสู่บริเวณพื้นที่ประเทศเวียดนาม
แต่ว่าก่อนจะถึงไทยนั้นคาดการณ์ว่าพอเจอลมหนาวก็จะค่อยหายไปนะครับ
ก็ไม่เป็นอุปสรรคต่อการใช้ชีวิตมากในบริเวณพื้นที่ภาคอีสานตอนล่าง
อุณหภูมิจะสังเกตว่าวันนี้เนี่ยนะครับต่ำสุดอยู่ที่ประมาณ สิบสาม องศา สิบสี่ องศานะครับ
แถวบริเวณพื้นที่ภาคเหนือตอนล่างนะครับภาคกลางตอนบนแล้วก็ภาคเหนือ
ส่วนในบริเวณพื้นที่ภาคอีสานเนี่ยนะครับต่ำสุดประมาณ สิบสี่ องศา
ภาพรวมเนี่ยนะครับภาคเหนือมีอากาศหนาวกับมีหมอกในตอนเช้านะครับ
อย่างที่บอกไปต่ำสุด สิบ องศาสูงสุด สามสิบสี่ นะครับ
บนยอดดอยต่ำสุดสององศาเซลเซียต
ภาคอีสานครับต่ำสุด สิบสี่ นะครับบนพื้นราบส่วนในบริเวณตามยอดภู แปดถึงสิบสอง องศาเซลเซียสครับ
ในบริเวณพื้นที่ภาคกลางนะครับต่ำสุด สิบเก้า สูงสุด สามสิบห้า มีหมอกในตอนเช้า
พื้นที่อาจจะต้องระวังเรื่องของการใช้รถใช้ถนนด้วยนะครับ
ส่วนภาคตะวันออกนะครับระยองจันทบุรีแล้วก็ตราดมีโอกาสเจอฝนนะครับ
ส่วนในบริเวณพื้นที่ภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยมีฝนเล็กน้อย
ในบริเวณพื้นที่ภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยตอนล่างนะครับคลื่นสูงประมาณ หนึ่งถึงสอง เมตร
ส่วนบริเวณพื้นที่ฝั่งอันดามันมีฝนเล็กน้อยบางพื้นที่ส่วนใหญ่ก็จะเป็นตอนกลางของภาคนะครับ
อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบเอ็ด องศาคลื่นสูงประมาณ หนึ่งถึงสอง เมตร
ส่วนกรุงเทพมหานครมีเมฆบางส่วนมีโอกาสเจอฝนบ้างเล็กน้อยนะครับ
ต่ำสุด ยี่สิบสอง สูงสุด สามสิบห้า องศาเซลเซียส
นี่คือสภาพอากาศที่มีการเปลี่ยนแปลงในระยะนี้ยังไงดูแลรักษาสุขภาพด้วยนะครับ